อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะพลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเอาใจหนุ่มๆให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยกันซะหน่อยเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเรามีข่าวดีมาบอกนะคะ
สาวรถเมย์คนึงนิดชีออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจยังโสดสนิทหนุ่ม
คนไหนว่างอยู่รีบไปต่อแถวจองคิวไปกันเลยนะคะคุณผู้ชม

เออจองคิวจีบกันเลยว่างั้นเถอะ
ครองสถานะหัวใจโสดข้ามมาถึงปีรกาเลยนะ
สำหรับนักแสดงสาวรายการข่าวใส่ไข่รถเมย์คนึงนิดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เข้าไปส่องในไอจีส่วนตัวของเธอ
ก็เห็นเธอเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจทำบุญอยู่ตลอดเลย

หรือจะเป็นการเดินสายขอพรเรื่องความรักหรือเปล่า
ซึ่งนักแสดงสาวเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นปี
แห่งการมอบสิ่งดีและความช่วยเหลือให้กับผู้อื่นในทุกด้าน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักแต่อย่างใดเลย
เพราะหัวใจของเธอตอนนี้ฟังดีโสดสนิทจ้า
มากค่ะมันก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่มันก็มันก็คงยังไม่ถึงเวลานั้นมั้งคะ
หนูก็ปล่อยไปเรื่อยแหละไม่ได้แบบรีบก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเจอก็เจอเอง
ไม่เร่งแล้วค่ะแม่เองก็แบบแม่แค่สงสัยว่าเออลูกฉันไม่มีใครเลยจริงเหรออะไรอย่างนี้
แค่นั้นเองเวลาทำบุญไหว้พระเนี่ยแม่ขอทุกอย่างนะ
แต่ว่าเรื่องนี้แปลกแม่ไม่เคยขอ
เขาจะรู้สึกแค่ว่าแบบอยากให้เราเจอคนที่ดีโสดค่ะ
พูดได้ชัดเจนมากไม่มีใคร
เอาจริงนะข้อสันนิษฐานข้อแรกดิฉัน
ว่าน่าจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาไม่มีโอกาส

แล้วใครจะกล้าเดินดุ่มเข้ามาจีบอย่างนี้ชีสวยขนาดนี้เนาะ

ต้องบอกว่าเป็นคนที่ตัดผมสั้นแล้วรอดมาก
คือใครจะตัดผมแบบตรงแด่วขนาดนี้ได้สวยเท่าพี่รถเมย์แล้วไม่มีอีก